มาต่อที่เรื่องของการเตือนภัยผู้หญิงกันหน่อยนะครับ
ขึ้นรถเมย์ก็เจอคนรวนลาม

นะฮะแล้วก็มีคลิปภาพเหตุการณ์ที่มีคนขับรถตามแท็กซี่

ไปดูเหตุการณ์คนถูกลวนลามกันก่อนนะฮะ

เป็นคลิปสั้นนะไปดูเลยครับ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์สั้นนะฮะ
เขาบอกว่าอันนี้คือเป็นหลังของชายโรคจิตคนหนึ่งที่เธอถ่ายเอาไว้ได้

นั่งรถเมษายหนึ่งศูนย์แปดมาเรียนตามปกติ

เบียดน้องนักศึกษาผู้หญิงจนน้องต้องถอย
แล้วก็ไปถอยแบบติดหน้าต่างเลยอะครับ
ผู้หญิงที่โพสต์เนี่ยเขาก็พิมพ์ข้อความบอกว่า

แล้วก็ยื่นโทรศัพท์ไปให้อีกคนหนึ่งอ่าน
คือเหมือนเขาพิมพ์ พิมพ์ถาม

แล้วก็ยื่นให้น้องที่โดนเบียดถามว่า

แล้วคนที่เอาไปอ่านก็หันมาพยักหน้า

แล้วก็พูดแบบพยายามจะพูดให้ผู้ชายคนนั้นรู้ตัวว่า
ฉันถ่ายคลิปเอาไว้นะฉันรู้นะ
ผู้ชายคนนี้รู้ตัวแล้วก็ลงจากรถเมย์ไปนะครับ
ก็เลยจะเอาเรื่องนี้ไปเตือนนะฮะ
นั่งบนรถเมย์ก็ถูกลวนลามแบบนี้นะฮะ
อย่างแรกก็คือเราต้องเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นก่อน
ให้ห่างจากคนที่มาลวนลามให้ได้
แล้วก็สำหรับคนทั่วไปควรจะช่วยเหลือ
ถ้าพบเห็นอย่านั่งแบบนิ่งเฉยไม่สนใจไม่ได้
อันนี้สำคัญนะคืออย่าคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเรา
คือจริงถ้าพบเห็นอะไรแบบนี้อยากให้ช่วยเหลือกัน
หรือแม้กระทั่งคนที่โดนเองเนี่ย
จริงแล้วคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้
เขาจะกลัวคนที่ไม่กลัวเขา
ถูกต้องถ้าเรายิ่งทำท่ากลัวเขาเนี่ย
เขาจะยิ่งได้ใจแล้วเขาจะยิ่งชอบใจ
หันไปถามเลยพี่นั่งเบียดทำไมคะตรงนั้นยังมีที่
ถามเสียงดังให้คนอื่นหันมามองเขาจะเริ่มรู้
จิตแล้วอะไรอย่างนี้นะเขาก็จะกลัวเขาก็จะแบบหนีลงไปนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งคลิปเป็นผู้หญิงสาวคนหนึ่งไปโพสต์เอาไว้เขาบอกแค่เตือนนะ

นี่นี่คือจริงแล้วเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้เป็นภัยอะไรหรอก
เขาอยากจะให้เตือนเอาไว้ว่าระวังเพราะว่าถ้าไปเจอเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับ
ระหว่างที่ขับรถหาผู้โดยสารไปด้วย
คือระยะทางที่เขาขับตามหลายกิโล

คนขับก็ขับตามไปก็ถ่ายคลิปไปด้วย

ไม่แล้วคือยังไงแล้วคุณคิดจะรับผู้โดยสารด้วยเหรอคะ

ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนถ่ายคลิปหน่อยชื่อว่า ขอเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะน้องใบเตย

สวยด้วยน้องใบเตยเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสองเมษายน
ซอยนี้เป็นทางลัดและมันเปลี่ยว เห็นแท็กซี่เขียวเหลืองเอ๊ะทำไมเขาดูคลิปอะไรบางอย่าง
เขาก็เลยพยายามขี่ไปใกล้เพื่อดูว่าในรถมันเป็นคลิปอะไร
สุดท้ายเขาแน่ใจว่ามันคือคลิปโป๊ตอนแรกที่ถ่ายคลิปก็เกรงว่าคนขับจะรู้
แต่คิดอีกทีคือจริงแล้วคนถ่ายเองก็ไม่ได้ทำผิด
แต่ว่าสิ่งที่อยากจะทำที่ตั้งใจคืออยากจะเอามาเตือนให้ผู้หญิงต้องระวังตัวต้องระวังตัว
ถ้าเราไปเจอแบบนี้ผู้หญิงจะจะทำยังไงคนโพสต์เขาก็เขาก็บอกเอาไว้นะครับ
พอเห็นคนขับดูคลิปแบบนี้ก็เลยเป็นห่วงว่าถ้าคนขับ
ขับไปปุ๊บไปเจอผู้โดยสารผู้หญิงแล้วขึ้นไปเนี่ยจะเป็นยังไง
แน่นอนคลิปนี้เห็นทะเบียนชัดเจน หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก
นะฮะกรมการขนส่งทางบกเห็นคลิปนี้แล้วแน่นอนครับหนึ่งมมขอไข่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหก
แล้วก็ตอนนี้กรมขนส่งบอกว่ารู้ตัวคนขับแล้วด้วยครับ
อยู่ระหว่างการเรียกตัวไปสอบแล้วก็ลงโทษตามกฎหมายต่อไป นะ อืม
ถ้าอยากดูผมว่า กลับบ้านดีกว่า แล้วไปดูที่บ้านดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ